คุณผู้ชมครับ กลับมาติดตามไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะครับ
ในวันนี้ครับมีการจัดกิจกรรม Big Cleaning โดยในรอบพื้นที่ท้องสนามหลวงนะครับ
ก็มีทั้งประชาชนจิตอาสาและเจ้าหน้าที่นั้น
ประมาณกว่า สามพัน คน ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างแข็งขัน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานนะครับ
สิ้นสุดเสียงเพลงชาติไทยหลังเวลา แปดนาฬิกา
เจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครทหารตำรวจนักเรียน
และประชาชนจิตอาสากว่า สามพัน คน
แยกย้ายประจำ สิบห้า จุดโดยรอบท้องสนามหลวง
รอบพระบรมมหาราชวังและถนนราชดำเนินตลอดทั้งเส้น
ซึ่งมีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนำทีมทำความสะอาด
ยานพาหนะรถฉีดน้ำรถเก็บขยะรถดูดฝุ่น
จาก ห้าสิบ เขตกว่า สองร้อย คัน
เต็นต์จุดพักคอยทางเท้าพื้นถนนโคนต้นมะขาม
รั้วเหล็กท่อระบายน้ำและถังขยะ
ถูกขัดและทำความสะอาดจนเกลี้ยง
โดยเจ้าหน้าที่และประชาชนจิตอาสา
ร่วมมือร่วมแรงกันอย่างแข็งขัน
เช่นเดียวกับที่หน้าพระบรมมหาราชวัง
จิตอาสาพร้อมใจกันขัดถนน ฉีดน้ำ ล้างทำความสะอาด
กิจกรรมข้างหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
ทำดีเพื่อพ่อนะครับที่ทางกรุงเทพมหานคร

รวมถึงจิตอาสาที่ต้องการมาทำความดี
เพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ

โดยรอบท้องสนามหลวงและก็หน้าพระบรมมหาราชวัง
ทำให้พื้นที่บริเวณนี้สะอาด
ตัวแทนจิตอาสาอย่างคุณลุงรณกิจ ณ น่านวัย ห้าสิบ ปี
ที่แม้ไม่ได้ลงทะเบียนเป็นจิตอาสา
แต่ก็มาคนเดียวด้วยใจที่มีความจงรักภักดี
อยากทำความดีตอบแทนในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งอุปกรณ์ทำความสะอาดในมือ
ก็มีเพียงผ้าผืนเก่ากับน้ำเปล่าหนึ่งขวด
บรรจงเช็ดถูรั้วเหล็กรอบสนามหลวง
เป็นอีกหนึ่งตัวแทนของจิตอาสาอีกหลายพันคน

ก็อยากมีส่วนร่วมกับสังคมกับประเทศชาติบ้านเมืองบ้าง

ประกอบคุณงามความดีมาเยอะแยะมากมายมหาศาลไง
เราก็เห็นท่านเหนื่อยท่านอะไรเราก็ต้อง ทำแค่นี้
หรือคือว่าเราก็เป็นส่วนนิดหนึ่งแค่นั้นนิดขี้ประจิ๋วเดียว
ก็เห็นในหลวงท่านเหนื่อยเนอะเหนื่อยมาก
พระราชดำรัสท่านอย่าทิ้งนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ มันมัน
มันดีมากครับทรงคุณค่ามากๆ
ไม่ต่างจากจิตอาสาอีกหลายกลุ่ม
และบางคนนั้นมาไกลจากต่างจังหวัด

เราก็อยากจะแสดงความรัก ที่มีต่อพ่อหลวงแล้วก็ต่อแผ่นดินเรา
เราอาจจะเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่จะช่วยได้
ที่เราทำอะไรได้เราก็จะทำช่วยกันอย่างนี้ไป
เพราะทุกคนก็ต่างที่จะมาเพื่อทำพ่อพ่อหลวงของเราในวันนี้นะคะ
นอกจากจะเป็นการทำความสะอาดครั้งใหญ่ให้สนามหลวงแล้ว
ยังถือเป็นการทำความสะอาดให้บ้านของพ่อสวยงาม น่าอยู่
ต้อนรับประชาชนที่ยังหลั่งไหลมากราบถวายบังคมพระบรมศพอย่างไม่ขาดสาย
พร้อมทั้งแสดงออกถึงความจงรักภักดีความสามัคคี
รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันทำความดีตอบแทนในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ต่อปวงชนชาวไทย
นำโชคบุญชู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน